ความจริงเรื่องนี้ถ้าเกิดท่านประธานใช้อำนาจ
ไม่ให้มีการตั้งเป็นยัตติขึ้นมา

การลงมติที่อาจารย์ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ที่บอกว่ามันทำให้ข้อบังคับใหญ่ต่อรัฐธรรมนูญ

นั่นคือท่านประธานนั้นมีสองกรณีเท่านั้น
อันแรกคือท่านประธานไม่กล้า
ที่จะใช้อำนาจประธานสภาในการตัดสิน

กรณีจะทำให้เสียงข้างมาก

วุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด

ผมอยากให้คุณธีรชัยถอนคำว่า
ผมไปรู้เห็นเป็นใจ

ท่านท่านฟังให้จบได้ไหมครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
ขอให้ถอนประเด็นนี้ก่อน
ถ้าถ้าไม่จบผมไม่ให้พูดต่อไปแล้วครับ
เพราะคุณต้องถอนผมกล่าวหาอย่างแรงว่า
ผมรู้เห็นเป็นใจกับเสียงเข้ามา
ผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร
ไม่อยากจะให้พูดซ้ำถ้าพูดซ้ำก็มีหลายประเด็น
วันนั้นตอนที่ก่อนจะลงมติก็ไม่มีใครคัดค้าน
ว่าจะลงมติตามหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
จนกระทั่งอภิปรายหมดคนอภิปรายไปแล้วก็ลงมติ
ไม่มีใครประท้วงเลยว่าประธานกำลังจะให้เสียงข้างมากลงมติ
ผมไม่รู้ว่าเสียงข้างมากจะไปอย่างไรครับ
ถ้าคุณไม่ถอนประเด็นนี้ผมไม่ให้พูดต่อไป
ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตครับ
ประเด็นนี้ผมไม่อนุญาตเพราะคุณกล่าวหาผมรุนแรง
ว่าผมเห็นรู้เห็นเป็นใจ
ประธานรู้เห็นเป็นใจเสียงข้างมากได้อย่างไร
เพราะเสียงข้างมากลงมติวันนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าจะเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร
และผมด้วยความสัตย์จริง ผมไม่รู้เลยว่าเสียงข้างมากจะเป็นอย่างไร
ผมยังนึกด้วยว่าเสียงข้างมากจะไม่เห็นด้วยด้วยซ้ำไป
แต่ก็เมื่อมีการเสนอยติผมเสนอเข้ามาก็ต้องพิจารณาตามนั้น
คุณธีรชัยต้องต้องเข้าใจนะครับ
เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองซึ่งกันและกัน
ผมซื่อสัตว์ต่อตัวเอง แล้วคุณธีรชัยก็นั่งประชุมในวันนั้น
ก็ไม่มีการพูดประเด็นนี้ขึ้นมา
ถ้าไม่ไม่ถอนประเด็นนี้ผมถือว่าผมเสียหาย
คนข้างนอกก็มองว่าประธานรู้เห็นเป็นใจ
ถ้าไม่นั่นผมไม่ให้พูด นั่งลงครับ
ไม่เดี๋ยวแล้วครับนั่งลง
จะนั่งลงไหม จะนั่งลงไหม

คำสั่งของประธานถือว่าเด็ดขาดครับ
การให้ถอนให้นั่งเด็ดขาด
คนถอนก่อนก็ไม่ต้องนั่ง
แต่ถ้าคุณไม่ถอนผมให้นั่ง

ผมอธิบายว่าไอ้ที่ผมบอกผมไม่ได้กล่าวหาท่าน

ท่านรู้เห็นเป็นใจผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับ

ตรงนั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอันใดอันหนึ่ง

สมาชิกรัฐสภาพลังประชารัฐ
ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อเดิมครับ

ผมเรียนว่าเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาต
เอ่ยนามท่านจริงๆเคารพท่านนะครับ

นายกรัฐมนตรี เพื่อนสมาชิกผม

ถ้าท่านประธานสังเกตผมไม่เคยใช้ว่า

แม้แต่การประชุมผมยังใช้เป็นการประชุม

ของพรรคการเมืองตัวแทนวุฒิสภานะครับ
ดังนั้นเอง ท่านเข้าใจผิดนะครับ
วันนั้นเสียงก็ออกมาเห็นชัดเจน
ว่า สภาเสียงส่วนใหญ่ในสภาเลือกแบบไหนนะครับ
พูดแล้วและคิดว่าคุณได้ใช้สิทธิ์ประท้วงในหลายประเด็นแล้วผมอนุญาต
ขอขออนุญาตนิดเดียวครับท่านให้ให้เสร็จเดี๋ยวจะจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะครับ ผมพูดถึงเปรียบ
เทียบว่าสองกรณีอย่างนี้มันเป็นการไม่เป็นกลางในการ
หน้าที่และมันก่อเกิดปัญหาในการวางบรรทัดฐาน
คุณคุณ พูดซ้ำ ไม่ได้ใช้ความที่ที่พอมาเปิดการโหวต
และจะเป็น บรรทัดฐาน แบบนี้ อาจารย์จะสอน กฎหมายยากนะครับในมหาวิทยาลัย ก็ขอขอให้โอกาสนิด ชี้แจงว่ากล้าหรือไม่กล้าอ่า เป็นความเห็น
อันหนึ่งที่ให้สภามีโอกาสทบทวน
คุณเสียชัยครับเมื่อกี้ก็มีผู้ประท้วงแล้ว
แล้วคุณก็ไม่ฟังเลยนะครับ ขอขอคุณรังสิมันต์ปรมแล้วก็คุณ เดี๋ยวผมพอแล้วครับท่านประธานขอนิดเดียวนิดเดียวครับ
พอแล้วครับคืออย่างนี้ก็เลยผมก็เลยบอกว่าอยากจะให้ท่านใช้อำนาจในการที่ให้โอกาส

นี่คือสาเหตุของการที่ผมบอกว่าท่านอาจจะไม่เป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ไม่ใช่มีการกล่าวหาอย่างนั้นเลยนะครับเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ

คิดว่า เมื่อกี้ คุณเจือชัยแล้วก็หลายท่านพูดถึงคุณสมชาย
ผมคิดว่าคุณสมชายคงไม่ติดใจแล้วก็ในตอนที่ประชุมวิปก็ไม่ติดใจ
ส่วนการประชุมวิสาฝ่ายนั้นก็ขอเรียนซะว่าเป็นการแจ้งให้ทราบ
มตินั้นเพื่อนำมาสู่การปฏิบัติที่ประชุมใหญ่จะไม่ปฏิบัติก็ได้
เพราะนั้นผมจึงขออนุญาตนะครับว่า เราได้มาทบทวนเรื่องนี้ ไปพอสมควร
ผมก็ขอใช้อำนาจของประธานสภาซึ่งคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
แต่ว่าเมื่อเป็นประธานที่ประชุมผมก็ขอใช้ รัฐธรรมนูญมาตรา ที่ แปดสิบ ประกอบกับข้อบังคับ
ข้อห้าและข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่เห็นไม่สมควรว่าจะให้มีการทบทวน
ตามเหตุผลที่ว่านั้นเป็นความเห็นที่แตกต่างกันได้ครับ
แต่ผมต้องปฏิบัติตามข้อบังคับนี้ครับขอบคุณมากครับ
ท่านประธานผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อก้าวไกล ไม่ใช่ว่าพอผมอนุญาตแล้ว เอ่อไม่
สั้นก็สั้นจริงนะครับนี่ผมก็ให้เกียรติครับ
ก็เรียนท่านประธานครับ ก็เคารพต่อท่านประธานนะครับ
เห็นท่านประธานมาตั้งแต่สมัยผมยังเด็กนะครับ
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะได้มาทำหน้าที่วันนี้ร่วมกันกับท่านประธานนะครับ
แล้วก็ไม่นึกเหมือนกันว่าวันนี้เราจะมีบรรทัดฐานของสภาแบบนี้
แต่ก็เคารพและก็คงไม่อยากให้มีกระบวนการใดๆ
ในการที่จะใช้ในข้อญัตติที่ผมเสนอเป็นเงื่อนไขในทางการเมือง
เพื่อให้การโหวตนายกรัฐมนตรี ไปต่อไม่ได้
ดังนั้นแม้จะไม่เห็นด้วยอยู่เต็มอกต่อคำวินิจฉัยของท่านประธาน
แต่พวกเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อเดินหน้าสู่วาระต่อไป

ครับขอบคุณคุณรังสิมันต์โรมและพวกเราทุกคนครับ
เราก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ